คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่นครปฐมค่ะ
คนร้ายปลอมตัวเป็นพนักงานส่งของ
ทำทีไปส่งของที่ร้านทอง
แต่ปรากฏว่าชักปืนออกมาชิงทรัพย์ที่ร้านทองค่ะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะคนร้ายแต่งตัวคือเนียนนะคะ
เนียนดูเหมือนเป็นพนักงานส่งพัสดุจริง
แต่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบใส่แว่นตาใส่ถุงมือ
หน้ากากอนามัยมีห่อพัสดุมาด้วย
แล้วพนักงานร้านทองเป็นผู้หญิงก็เดินออกไป

แต่คนร้ายมีปืนชักปืนออกมาขู่แล้วก็โยนถุงผ้า
ให้พนักงานที่ร้านทองกวาดทองลงถุง
วงจรปิดในร้านนะคะจะเห็นจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุ

พนักงานในร้านผู้หญิงหมดเลย เป็นผู้หญิงล้วนๆเลย ครับ
คนนึงเดินเปิดประตูออกไปที่หน้าร้านใช่ไหม
นึกว่ามาส่งของจริงและสุดท้ายนี่ดูการก่อเหตุ
ก็บอกให้พนักงานหลบไปกวาดทองมาให้หน่อย
พนักงานเขาก็กลัวนะคะเพราะว่าเห็นคนร้ายมีปืน

ส่วนวงจรปิดหน้าร้าน จะเห็นคนร้ายถือซองพัสดุ
นี่คือธรรมเนียนเลยเหมือนมาส่งพัสดุ
นี่นะคะพอพนักงานออกมานี่ชักปืนแล้วผลัก
ดันพนักงานกลับเข้าไปในร้านเห็นไหมคะเอาปืนจี้เลย
แล้วดันพนักงานผู้หญิงกลับเข้าไปในร้าน

ร้านทองแห่งนี้อยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
พนักงานของร้านบอกว่าคนร้ายมันแต่งตัวเนียนมากเลย

แต่เห็นแล้วแหละว่าวนมาหน้าร้านแล้วรอบหนึ่ง

ก็นึกว่าเอ๊ะเขาหลงทางหรือเปล่าไม่รู้ที่อยู่หรือเปล่า

เพราะว่าเห็นคนร้ายถือซองถืออะไรมาด้วย

กำลังอ้าปากถามเลยพัสดุของใคร
โอ้โหเท่านั้นแหละคนร้ายชักปืนมาจี้เลยนะคะ
แล้วดันเธอกลับเข้าไปในร้าน

โยนถุงผ้าให้แล้วบอกให้หยิบทองใส่ถุงผ้า
แต่จังหวะนั้นนะคะพนักงานในร้านทุกคน
ก้มหลบแล้ววิ่งไปหลังร้าน
คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมคะว่า
แล้วยังไงสุดท้ายคนร้ายได้ทองไปไหมเนี่ย

ไม่ได้ทองไปค่ะแล้วคนร้ายก็เนี่ย
ก็รีบออกจากร้านแล้วก็หนีไป
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้
คนร้ายขู่จะยิงพนักงานในร้านทอง

นถุงผ้าให้จะให้พนักงานในร้านเอาทองใส่ถุงผ้า
แต่คุณผู้ชมสังเกตดูดีค่ะ
พนักงานทุกคนเขาตั้งสติ
ก้ม มุดตัว แล้วหลบไปหลังร้าน

หายหมดเลยคนร้ายเหมือนยืนอึ้งอึ้งงงงอยู่สักพักว่าจะเอายังไงดี

แล้วสุดท้ายก็คือตัดสินใจหนีไปนะคะ

ก็บอกให้พนักงานกวาดทองใส่ถุงผ้า
พนักงานนู่นอยู่หลังร้านหมดแล้วอะค่ะ

มาจอดห่างจากร้านทองไปร้อยเมตร
น่าจะมีคนอยู่ด้วยเหมือนกับติดเครื่องรอนะคะ
ตอนนี้กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดดูเส้นทางหลบหนี

คุณผู้ชมคงจะเดาออกใช่ไหมคะ

กี่ครั้งต่อกี่ครั้งจี่ชิงทองในร้านทองเนี่ย
มักจะจับคนร้ายได้เสมอ
เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายนะฮะมาจี้มาปล้นร้านทองเนี่ย
ต่อได้ทองไปก็แป๊บเดียวก็จับได้นะฮะ